พาไปดูด้วยความที่วันนี้เป็นวันครู
เราก็เลยมีคลิปน่ารักมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
เกี่ยวกับครูสาวคนนี้ไปดูว่าครูเขาทำอะไรค่ะ

ใช่คือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือใช่ค่ะ
ใช่เขากดจริงคือแต่เป็นลักษณะของการที่
พยายามช่วยชีวิตมัน
ด้วยการปั๊ม หัวใจ ปั๊มหัวใจ อืม

แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีคนแชร์คลิปนี้กันไปเยอะเลยทีเดียวค่ะ

ซึ่งครูคนนี้ที่กำลังทำอยู่เขาชื่อว่าครูพิม
ครูพิมเนี่ยเป็นคนช่วยชีวิตเจ้าจิ้งจกตัวนี้แหละ

คือคุณครูเขาบอกว่าเขาปั๊มหัวใจอย่างนี้

ครูพิมเนี่ยเขาเป็นครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเองนั่งนั่งอยู่

เห็นอะไรไม่รู้มันหล่นลงมาจากตรงช่องแอร์
เสียงดังแปะแล้วก็เลยสงสัยเดินไปดูสักหน่อย
ปรากฏว่าเห็นเป็นจิ้งจกตัวหนึ่งค่ะมันนอนแน่นิ่ง
แล้วเธอเนี่ยจริงเธอกลัว

เธอก็เลยลองเอาไม้ไปเขียมาดู
มันไม่กระดิกนะไม่ตอบสนอง
เธอก็เลยคิดวินาทีนั้นรวบรวมความกล้าสักหน่อย

ปรากฏว่าครูพิมบอกว่าเหมือนมันตายแล้วอะ
ใกล้จะตายแล้วเพราะมันตัวเย็นเจี๊ยบ

ก็เลยใช้วิธีเอามือไปกุมตัวให้มันอุ่น
เออทำไปเรื่อยอยู่แบบนี้แบบนี้แบบนี้
จนอยู่ดีมันก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
คือขยับได้นี่นี่ นี่ อ๋อ ค่ะ เนี่ยวิ่งได้ละ

เธอบอกว่าวิธีการปั๊มหัวใจจริงเธอศึกษามาจาก ยูทูบ นะ
เพราะว่าเวลาเจอสถานการณ์ฉุกเฉินจะได้ช่วยเหลือทุกคนได้

และนี่เมื่อสักครู่ก็คือครูพิมคนสวยนั่นเองนะคะ
คนก็แชร์แล้วเข้าไปดูเรื่องราวนี้กันเยอะเลยแหละค่ะ
มีแต่นิ้วกับจิ้งจกเนี่ยนะแต่คลิปนี้คือคนแชร์เยอะมาก
แล้ว ครูใจกล้ามากคือถ้ากลัวดิฉันก็ไม่กล้าจั ใช่

แต่อันนี้คือเขาจับแล้วดิฉันแอบเห็นมือเล็กของจิ้งจก
มาจับมือคุณครูด้วยตอนที่ครูกำลังปั๊ม